วันที่ หก พฤษภาคมเนี่ยเป็นวันหยุดประกาศให้เป็นวันหยุดราชการพิเศษนะคะ
แต่เปิดมาวันที่เจ็ดวันที่แปดวันที่
เก้า ครบกำหนด หนึ่งร้อยห้าสิบ วันของกกตที่จะประกาศรับรองผลสสให้แล้วเสร็จ
เขาบอกว่าหลังวันนี้ไปการเมืองก็จะร้อนแรงขึ้นมา
แล้วเราก็ต้องจับตามองเรื่องของการเมืองกันต่อนะครับ
ใช่ค่ะแต่ทีนี้มันยังมีเรื่องของว่าที่ว่าที่สส
แล้วก็ผู้สมัครสอสอที่มีการถูกร้องเรียนมาว่าขาดคุณสมบัติ
โดยเฉพาะเรื่องของการถือหุ้นสื่อนั่นเองนะคะ
ทีนี้ปัญหานี้จะทำอย่างไร
มันจะส่งผลกับการประกาศรับรองผลการเลือกตั้งหรือไม่
เดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมกันนะคะในช่วงขีดเส้นใต้เมืองไทย
พูดคุยกับอาจารย์สุภาพคลี่ขจายอยู่ในสายแล้ว

ครับ สวัสดีฮะคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับ เอาละ ค่ะ
ครับ หลังจากวันนี้เมื่อเสร็จสิ้น
งานพระราชพิธีบรมราชาภิเษกผ่านพ้นไปแล้ว
วาระของประเทศที่คนไทยจับตามองอยากรู้ก็คือ

หนึ่ง การประกาศผลทางการคะแนนจะออกมาเป็นยังไง

สองผลที่จะออกมาจะนำไปสู่คำถามที่ว่า
แล้วใครจะได้ตั้งรัฐบาล
ใครจะเป็นนายก นี่คือโจทย์ใหญ่ที่กำลังรออยู่

มันมีประเด็นย่อยที่ต้องจับตามองว่าจะจบยังไง
อย่างที่คุณน้ำแข็งบอกไปเมื่อสักครู่
เพราะว่าทั้งสองประเด็นนี้มันจะ
มันจะเป็น มันเป็นภาพรวมว่า

กรณีที่หนึ่งกรณีนักการเมืองถือหุ้นสื่อ
ซึ่งในรอบสัปดาห์สองสัปดาห์ที่ผ่านมา
กำลังขุดคุยเอาหลักฐานมาร้องเรียนกันอุตลุดให้ตรวจสอบ
หลายคนในหลายภาคการเมือง
ประเด็นคือการตรวจสอบเรื่องพวกนี้มันต้องใช้เวลาครับ
รัฐมนูลกำหนดให้กกตต้องประกาศผลเลือกตั้ง
ให้เสร็จภายในหนึ่งร้อยห้าสิบวัน
ก็คือเก้าพฤษภาหนึ่งร้อยห้าสิบวันหลังจากประกาศ
พระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งเนี่ย
แล้วถ้าไม่ประกาศรับรองผลให้ทัน
ก็ผิดกฎหมายครับผิดรัฐมนูล
เอาแล้วถ้าประกาศไปแล้วคนที่ขาดคุณสมบัติ
ได้เข้าไปสภาอ้าวแล้วจะเป็นยังไง
คำตอบก็ก็คือว่ากกตก็จะประกาศรับรองผลไปก่อน
รับรองผลไปก่อนแล้วใช้เวลาตรวจสอบ
ถ้าพบว่าใครคนไหนขาดคุณสมบัติจริง
แล้วจึงตัดสิทธิ์เป็นรายไป
แล้วก็จัดเลือกตั้งใหม่ในหน่วยนั้นเขตนั้น
ช่วงระยะเวลาที่กำหนดกรอบไว้ก็หนึ่งปีครับ
ฉะนั้นการจัดเลือกตั้งใหม่จะหมดเงินหมดทองไปเท่าไหร่ก็ต้องหมด
เพราะว่าเมื่อเขียนรัฐมนูลกันแบบขุดหลุมกันไว้แบบนี้
วางกับดักกันไว้แบบนี้มันก็ต้องมีผลกรรมแบบนี้
โดยเฉพาะเรื่องการถือหุ้นสื่อ
ซึ่งตอนนี้กำลังดูกันอยู่ว่า
บรรทัศน์เนี่ยผิดแบบไหนผิดแบบไหนไม่ผิด
มันเกิดกรณีที่สกลนครที่ศาลตัดสินไปก่อนแล้วที่อ่างทองที่สระแก้ว
ก็ยังไม่ชัดเจนว่าจะมีบรรทัดฐานยังไง
ฉะนั้นทั้งหมดเนี่ย น่าจะตรวจสอบกันทั้งห้าร้อยคน
เพราะว่าโอกาสที่ขาดคุณสมบัติโดยไม่รู้ตัว
ว่าโดยไม่รู้ตัวนะมันเกิดขึ้นได้
เช่น เข้าไปถือหุ้นในบริษัทที่มีวัตถุประสงค์การจัดตั้งเผื่อไว้แบบครอบจักรวาล
ว่าทำกิจกรรมเกี่ยวกับสื่อด้วย

เพราะว่าแม้จะเป็นเจ้าของบริษัทเองบางทีก็ไม่รู้หรอกว่า
ทนายความไปจดทะเบียนแจ้งวัตถุประสงค์

ก็คือประกอบกิจการเกี่ยวกับสื่อด้วย
อันนี้ก็หนีไม่พ้น
หลายรายเนี่ยจดทะเบียนตั้งบริษัทรับเหมาแท้

เผื่อไว้ว่าเออวันใดวันหนึ่งจะได้ประกอบกิจการสื่อได้ด้วย ก็ก็ติ๊กไว้อันนี้เรียกว่าครอบจักรวาล
แม้จะไม่เคยประกอบกิจการเกี่ยวกับสื่อเลย ไม่เคยมีสิ่งพิมพ์ไม่ได้เป็นสื่อมวลชนอันนี้ก็เข้าข่าย
แล้วถ้าสารตัดสิน นี่ศาลฎีกาเลือกตั้งนะที่จะตัดสินเนี่ย
ถ้าสารตัดสินเป็นบรรทัดฐานว่าแบบนี้ก็ผิดแบบนี้ก็ขาดคุณสมบัติ
มันก็จะอลละเวงกันทั้งสภานั่นแหละ
ฉะนั้น การประกาศรับรองให้เข้าไปสภาก่อนแล้วค่อยสอยทีหลัง จึงเป็นทางออกที่ดีที่สุด
ประเด็นที่สองที่กำลังเป็นประเด็นร้อนกันอยู่ก็คือ
การคิดสูตรคำนวณหาสสบัญชีรายชื่อ
เอาละเมื่อศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องจากผู้ตรวจการแผ่นดิน
แล้วท่านจะนัดวินิจฉัยคำร้องในวันที่แปดพฤษภาวันพรุ่งนี้
วันเดียวกับที่กกตจะประกาศรับรองสสบัญชีรายชื่อก็วันพรุ่งนี้
อ้าวแล้วจะยังไง แล้วจะยังไง
แล้วถ้าศาลเกิดสั่งออกมาเป็นคนละทิศคนละทาง

ฉะนั้นประเด็นนี้ก็น่าจะหาทางออกว่า
สารรัฐมนูลจะวินิจฉัยกันเช้า
แล้วกกต.จะประกาศรับรอง ผลสสบัญชีรายชื่อในตอนบ่าย
ถ้าเป็นอย่างนี้ ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยไว้ไว้แบบไหนได้หรือไม่ได้
กกตก็เอาสูตรนั้นมา
ประเด็นนี้ก็น่าตื่นเต้นอีกครับ
เพราะว่าเป็นที่ทราบว่าที่ผ่านมาเนี่ยก
กตท่านจะคิดสูตรแบบที่ จะให้มีสสได้ยี่สิบเจ็ดพรรค
แม้กระทั่งพักที่ได้คะแนนต่ำกว่า เจ็ดหมื่น
หรือพรรคที่มีคะแนนแค่สสมีคะแนนแค่ สามหมื่นสามพัน โดยประมาณ
ก็จะมีสอสอหนึ่งคนได้เท่ากัน
พักหนึ่งได้เจ็ดหมื่นกว่าก็มีสอสอบัญชีได้ชื่อหนึ่งคน
พักหนึ่งได้สามหมื่นกว่าก็จะมีสสบัญชีรายชื่อหลายคนหนึ่งคน
อันนี้เป็นไปตามการปัดเศษ
ทีนี้ถ้าสารวินิจฉัยว่าคิดแบบนั้นมันขัดรัฐมนูล
แล้วจะทำยังไง ก็ต้องคิดอีกสูตรหนึ่งที่มีสสได้เพียงสิบสี่พัก
คือจะต้องได้คะแนน เจ็ดหมื่น กว่าถึงจะได้เป็นสสหนึ่งคน
ซึ่งถ้าคิดอย่างนั้น พรรคเล็กสิบเอ็ดพรรคที่เขาจะได้บัญชีรายชื่อคนละคนเนี่ย
ก็คงจะต้องร้องเรียนอีก คงจะต้องร้องเรียนอีกครับ
เพราะว่าเขาถือว่าเขาเขาเสียสิทธิ์
แล้วเรื่องนี้มันมีผลไปถึง
มันมีผลไปถึงการจัดตั้งรัฐบาล
ถ้าได้สิบเอ็ดคนจากสิบเอ็ดพรรคเล็ก
ไปอยู่กับพรรคพลังประชารัฐ
พรรคพลังประชารัฐก็มีน้ำมีนวลขึ้นมา
ในการที่จะหาเสียงข้างมากได้ง่ายขึ้น
อ้าวแต่ถ้าคิดสูตรแบบไม่มีสิบเอ็ดพรรคเล็ก
ทางฝ่ายฝากพักเพื่อไทยทางนี้
ก็ดูเหมือนว่ามีแต้มต่อที่จะรวมเสียงได้มากกว่า สองร้อยห้าสิบ
นี่มันมีผลทางการเมืองนะครับ
ฉะนั้นการที่รัฐมนูลกับพระราชบัญญัติประกอบรัฐมนูล

โอ้โหอันเนี้ย มันเป็นเรื่องที่ทุกคนงงว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง
คือผมเนี่ยนึกถึงเมื่อประมาณสามสิบกว่าปีที่ผ่านมา

มีผู้มาร้องเรียนเรื่องการประมูล
การประมูลที่จะทำเขาเรียกว่าอะไรดาบทำดาบ
สำหรับใช้ในนักนักเรียนนายร้อยตำรวจ
เขาประมูลประมูลทำกัน
ปรากฏว่า บริษัทหนึ่งเนี่ยถูกตีตกว่า ทำไม่เหมือนแบบ
เขาก็ต่อสู้ว่าเอาเขาทำเหมือนตัวอย่าง
เขาก็มาร้องว่านี่เขาทำเหมือนตัวอย่าง
แต่กลายว่าที่ทำเหมือนตัวอย่างเนี่ยไม่เหมือนแบบ
คนที่ทำเหมือนแบบก็ไม่เหมือนตัวอย่าง
สุดท้ายก็ได้ความว่าอ๋อ แบบกับตัวอย่างเนี่ยมันไม่เหมือนกัน
แบบกับตัวอย่างไม่เหมือนกันคนทำตามแบบไม่เหมือนตัวอย่าง
คนทำตามเหมือนตัวอย่างก็ไม่เหมือนแบบ
แบบเดียวกันเลยครับกับการสูตรคิดคำนวณสสบัญชีรายชื่อคราวนี้
คือคิดตามรัฐมนูลมาตราหนึ่งมาตราเก้าสิบเอ็ด
ก็ไม่สอดไม่เหมือนกับ การคิดแบบพรบ เลือกตั้งมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบแปด
ถ้าคิดตามพรบเลือกตั้งมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบแปด
ก็ไม่ตรงกับรัฐมนูลมาตราเก้าสิบเอ็ด
นี่ มีประเทศไหนมั่งครับที่มีเรื่องพิสดารแบบนี้
ผมว่าหายากนะครับ หายากที่ทำให้ รัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบเอ็ด
กับพรบเลือกตั้งสสมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบแปด
บรรยัติเรื่องเดียวกัน แต่ไปคนละทิศคนละทางครับ
แล้วถ้าออกมาทางหนึ่งทางใดก็จะไม่มีการร้องเรียนกันอีก
ฝั่งไหนเขาก็มีสิทธิ์จะร้องเรียนทั้งนั้นนะครับ

ถ้าเขียนกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญกันแบบนี้นี่ครับ
Thailand Only จริงๆครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ อาจารย์ครับแต่ว่าที่อาจารย์บอกว่าพรุ่งนี้ต้องรอศาลรัฐธรรมนูญและกกตที่เขาเตรียมตั้งโต๊ะแถลงสำหรับพรุ่งนี้สสแบ่งเขตและวันที่แปดพฤษภาคมสสบัญชีรายชื่อเนี่ย จะทันไหมฮะอาจารย์ ครับ ค่ะ ก็ก็ต้องรอดูเพราะว่า ถ้า ผมเข้าใจว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยน่าจะวินิจฉัยเช้า เพื่อให้กกต ได้ ได้ประกาศในช่วงบ่าย ครับ
ฉะนั้นกรกตเนี่ยคงทำไว้สองสูตร คงทำไว้สองสูตร
รอว่าศาลรัฐธรรมนูญชี้ออกมา ว่าเป็นยังไงก็เอาสูตรที่ไม่ขัดนั่นแหละ
เอาสูตรที่ถูกต้องกับสารรัฐมนูลวินิจฉัยนั่นแหละเอามาประกาศในวันที่แปด
จับตามองดูการเมืองกันนะฮะขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยด้วยนะครับ
เพราะว่าเมื่อวานกรกตก็ประชุมนะเสร็จกันเที่ยงครึ่ง
วันนี้ประชุมอีกรอบหนึ่งตอน สิบโมงเช้า
พรุ่งนี้ที่มีการตั้งโต๊ะแถลงประกาศรับรองผลการเลือกตั้ง
อย่างเป็นทางการเนี่ยก็ต้องจับตามองอย่างที่อาจารย์สุภาพบอกนะฮะ ใช่เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ย
อยากให้อาจารย์ขีดเส้นใต้ในเรื่องนี้อีกรอบหนึ่งเหมือนกัน
ก็คงต้องเป็นเรื่องการเมืองนี่แหละครับ